ทีนี้ค่ะ ก็ประเด็นที่เขาไปคุยกันในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ย
มันมีประเด็นที่สังคมสงสัยหลายอย่างพี่หนุ่มเองก็ถามแทนประชาชน
ถามแทนคนดูประเด็นแรกเลยคือที่ไปลงเรือด้วยกันเนี่ย
สาเหตุคืออะไรไปทำไมอันนี้สังคมสงสัย
ถ้าตอบตรงนี้ได้มันก็จะเป็นประเด็นแรกประเด็นสำคัญนะคะ
เพราะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะตกลงได้รับการว่าจ้างไปถ่ายรูปบนเรือ
หรือเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็ไปเที่ยวเฉย
อันนี้เพื่อให้สิ้นสงสัยและเพื่อให้ความเป็นธรรมกับคุณแตงโมด้วยนะคะ

อันนี้ทุกคนต้องตอบคำถามให้ได้ตอบคำถามให้ชัดนะคะ
เรื่องนี้ค่ะคุณปอที่เป็นเจ้าของเรือเป็นคนขออธิบาย
นำหลักฐานที่เป็นแชทไลน์ปอบอกว่าปอนี่แหละเป็นคนชวน
ชวนให้กระติกพาเพื่อนคนอื่นมาเจอกันหน่อย ด้วยความคิดถึง ครับ
คุณผู้ชมลองดูข้อความแชทนะคะเขามีการทักกัน

นัดเพื่อนเก่ามาโม้กันหน่อยสบาย ดีนะ อืม
กระติกก็เลยตอบไปว่าสบายดีจ้า
เดี๋ยวไปก่อวอร์ดก่อนก็คงหมายความว่าเดี๋ยวไปชวนเพื่อนก่อน ครับ
คุณปอก็คุยกับคุณกระติกว่าลูกน่ารักมาก
และคุณปอก็บอกคุณกติกว่าเอาไม่ต้องเยอะนะ
คนก็พอละก็คงจะชวนไปเที่ยวชวนไปเจอกันเนี่ย
เอาแค่สี่ห้าคนพอ ที่บอกว่าเดี๋ยวไปก่อวอร์ดก่อนนะ
ใช่ค่ะ คุณกติกก็ตอบว่าโอเค
คุณปอบอกว่าแอบกลัวโควิดไม่อยากชวนคนเยอะน่าจะประมาณนี้นะคะ ครับ
คุณกติกก็ตอบว่ามากก็คงกลัวเหมือนกันน้อยเหมือนกัน
ก็ยังรอดอยู่พูดถึงเรื่องของโควิดสิบเก้า
ทีนี้ช่วงล่างของหน้านี้นะคะหน้าแชทนะคะ
คุณกระติกก็ตอบไปว่ากำลังจะนัดเพื่อน
ปอเปิดบาร์แล้วก็เครื่องหมายคำถามไปไหนกัน
คุณปอก็ตอบว่าบาเราที่โชว์รูม
คุณกติกก็ถามว่าพระรามเก้านะพระรามเก้าใช่ไหม
คุณปอบอกว่าใช่ คุณกติกตอบว่าเคเค ครับ
แต่ตรงนี้ค่ะตรงนี้สำคัญ
คุณปอถามว่าหรือไปนั่งเรือก็ได้ สามถึงสี่คน อืม
นี่นะคะตรงนี้สำคัญคือคุณปอพยายามจะบอกว่าผมเป็นคนชวน
ผมเป็นคนชวนเองไปนั่งเรือไหม สามถึงสี่ คน
คุณกระติกก็เลยตอบไปว่าโอ้เรือ
แล้วก็ส่งเป็นรูปเหมือนยิ้มแล้วก็ตาเป็นหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
คุณปอบอกว่าเรือเจ้าพระยาชิวมาก
คุณกระติกเลยตอบไปว่าดีงามเดี๋ยวแจ้งวัน
คุณปอเลยบอกโอเคไปนั่งจิบวายบนเรือกัน
คุณกระติกตอบว่าจัดไป
และตรงนี้ก็สำคัญค่ะใต้คำว่าจัดไปอะค่ะ
คุณกระติกบอกว่าตอนนี้มีแนวร่วมคือ
ติ๊กโมนี่นะคะหมายถึงคุณแตงโม
แขแขนี่คือเพื่อนอีกคนนึงที่ชื่อแข
ไม่ใช่รัศมีแขนะไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ
แล้วก็ขอชวนเพื่อนสาวไปอีกคน
ไม่แน่ใจปอเคยเจอไหมชื่อน้อยโหน่งสี่คนนะ
แขไม่คุยกับแซนนานแล้วเลยไม่ได้ชวน

อันนี้คือเขาเว้นวักจากเที่ยงไปแล้วมาตอบค่ำว่าจะมีใครไปบ้าง
ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะปอก็เลยถามว่าวันไหนดีขอเบอร์หน่อย
เขาก็ให้เบอร์กันแลกเบอร์กันนะคะ
แล้วก็มีการส่งรูปเรือให้ดูด้วย

เหมือนคุณกติกถามไปว่าเรือเป็นยังไงจะได้แต่งตัวกันถูก
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้คุณปอพยายามจะอธิบายว่า
จริงคุณปอก็ให้สัมภาษณ์กับพี่หนุ่มนะคะบอกว่าคือจริงแล้วรู้จักกับคุณแตงโม
นานมากแล้ว อยู่โมเดลลิ่งเดียวกันอืม
เคยไปแคสติ้งงานโฆษณาด้วยกันตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่อายุสิบกว่าอะไรแบบนี้สิบหกอะไรอย่างนี้
ก็เลยสนิทกันพี่หนุ่มถามด้วยว่าเคยจีบคุณแตงโมไหม
ถามแรกเลย อ่าคุณปอบอกไม่เคยจีบ
เป็นเพื่อนกันจริงจริง คือเขาเหมือนกับจะแสดงให้เห็นว่านี่ไง
คือเขานัดนัดเจอกันในฐานะเพื่อนเก่าจริงไม่ได้ว่ามีงาน
คุณปอกับคุณกระติกที่คุยกันทางข้อความทางแชทไลน
ที่ดูเมื่อสักครู่อะค่ะครับเขายืนยันว่าไม่ได้เป็นการจ้างงาน
ชวนเพื่อนไปกินข้าวจริง ชวนไปเหมือนกับไปชิลกันบนเรือ ครับ
ทีนี้ค่ะประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าแล้วบนเรือรวมทั้งคุณแตงโมด้วยเนี่ย
เมาไหม ทำไมไม่ใส่ชูชีพนี่นะคะเมาไหมทำไมไม่ใส่ชูชีพ
หรือว่าที่ปอคุยกับกติกเนี่ยเขาชวน
แต่ว่าแตงโมรู้เรื่องหรือเปล่าใช่ไหมแตงโมรู้เรื่องหรือเปล่า
ค่ะทีนี้ค่ะแตงโมรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย
มันก็มีประเด็นข้อความแชทที่เขาคุยกันนะคะ
เดี๋ยวไปดูหน้าแชทอีกนิดนึงขอดูต่ออีกนิดนึง
เดี๋ยวจะไปประเด็นเมากับประเด็นใส่ชูชีพนะ
มันจะมีข้อความแชทที่เขาคุยกันเพิ่มนะคะ
ก็เหมือนกับว่ามีการถามกันคุณกระติกคุยกับคุณแตงโมครับ
คุณกติกทักไปว่าอาทิตย์หน้าลงเรือจิบวายแซ่บกันไหม
อีปอเขาชวนเขามีเรือเป็นของตัวเองว่าจะชวนอีโหน่งด้วย
คุณแตงโมบอกว่าไม่ คุณกติกตอบว่าเค
คุณแตงโมตอบมาเพิ่มว่าเหลือเหมือนกับจะเป็นการแซวเล่นว่าไม่เหลือ

ใช่ค่ะเขาก็แซวกันแซวกันแล้วคุณแตงโมบอกว่าทำเล็บอยู่แป๊บนะ
ประมาณนี้นะคะคุณกติกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปชวนโหน่ง
ไปอีกหน้าหนึ่งเลยนะคะ คือวันไหนดีเนี่ยจะมียี่สิบ
ที่คุณโมเขาตอบกลับมาว่า ยี่สิบสี่ ก็คือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
จะไปชวนโหน่งคุณแตงโมก็เลยบอกว่าเอาวันที่กองไม่เอาก็ได้นะ
หรือวันที่ยี่สิบสี่หน้าเมื่อกี้จะมีวันที่ยี่สิบสี่นะคะ
หมายความว่าคุณกติกพยายามจะอธิบายว่าคุณแตงโมเลือกวันเองด้วยซ้ำ

ใช่แตงโมบอกยี่สิบสี่หรือวันที่กองไม่เอาก็ได้นะ
นี่นะคะเลขยี่สิบสี่อยู่หน้านี้ อีกหน้าหนึ่งก็จะคุณแตงโมตอบเพิ่มว่ากับวันที่กองไม่เอา

นี่ค่ะคุณกติกก็พยายามจะตอบไปเรื่อยนะว่าเดี๋ยวเช็คป้าแตงก่อน
เพราะจะต้องฝากลูกมีให้เลือกสองที่บาร์ที่มีโชว์รูมหรือเรือ
เลือกเรือสิจะรออะไร คุณกระติกบอกว่าเลือกเรือจะไปลงเรือ อืม
คุณแตงโมก็หัวเราะกันนะคะคุณแตงโมก็ตอบว่าเลิศด้วย
คุณกระติกก็ส่งรูปซึ่งก็คือรูปที่คุณปอส่งให้คุณกติกนั่นแหละ
คุณกติกก็เอารูปนั้นส่งให้คุณแตงโมดูอีกทีนึง

ว่าเรือจะเป็นแบบนี้นี่นะคะครับก็มีการคุยกันดูรูปเรือกัน
อีกหน้าหนึ่งจะเป็นรูปเรือ แล้วก็จะเป็นรูปเหมือนหน้าไอจี
เรื่องของการล่องเรือเนี่ยค่ะหน้านี้
แล้วอีกหน้าหนึ่งเนี่ยเหมือนคุณแตงโมพอเห็นเรือก็เลยบอกว่า

จะได้ไม่ร้อนค่ะอะไรประมาณอย่างนั้น
นี่นะคะทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ก็คือเป็นสองชุดแชทนะคะ
ที่คุยกันแชทแรกก็คือที่คุณปอคุยกับคุณกระติก
ที่สองคือคุณกระติกคุยกับคุณแตงโม
อันนี้เขาก็จะพยายามแจกแจงที่มาที่ไปของการไปลงเรือด้วยกัน
ทีนี้ขอต่อที่ค้างไว้เมื่อสักครู่นี้ตกลง
เมากันหรือเปล่าทุกคนที่อยู่บนเรือ
แล้วทำไมคุณปอถึงไม่เตือนให้ทุกคนใส่ชูชีพ
ซึ่งคุณปอเป็นเจ้าของเรือเป็นคนขับเรือ
ก็ควรจะรู้เรื่องของความปลอดภัยว่าจะต้องใส่ชูชีพ

คุณปอเนี่ยตอบในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยว่า
ก็มีการดื่มแชมเปญกันหนึ่งขวดก่อนจะลงเรือนะคะ
แชมเปญกันก่อนแล้วก็ไปแวะกินข้าวกันด้วยใช่ไหม

ตอนกินข้าวก็กินไวน์ กินไวน์กันขวดหนึ่ง
พอกลับขึ้นไปบนเรือก็อีกขวดนึง
แต่เขายืนยันว่าไม่มีใครเมา
ก็แค่ดื่มจิบชิวประมาณนี้ค่ะ
คนนี้เท่ากับวายสองขวดและแชมเปญ๑ขวด

ส่วนเรื่องชูชีพค่ะ
กระติกบอกว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องชูชีพ
เพราะอยากจะไปถ่ายรูปสวย
ตอนนั้นคิดไม่ถึงจริงเน้นถ่ายรูปอย่างเดียว ครับ

ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะมีอันตรายอะไร

แซนก็ตอบไปว่าก็มันลืมไปเลยเรื่องชูชีพ

ปอก็ยอมรับว่าปอช่วยเอง
ที่ไม่ได้บอกทุกคนให้ใส่ชูชีพ

ประเด็นเมาหรือไม่
กับประเด็นทำไมไม่ใส่ชูชีพ
ทีนี้ประเด็นเรื่องของห้องน้ำค่ะ

คือที่ร้านอาหารที่เขาแวะกินข้าวกัน
คุณกระติกบอกว่าตอนนั้นก็พยายามจะชวนแตงโมไปห้องน้ำแล้ว

ทุกคนก็เลยเข้าห้องน้ำกันตั้งแต่ในร้านอาหาร

แต่ทีนี้เรื่องนี้สำคัญนะคะ
เขาบอกว่าเขาอยากจะถ่ายรูปกันเนาะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ

ก็อยากจะเห็นรูปที่เขาถ่ายกันบนเรือ
เพราะว่ามันก็จะเป็นภาพที่ทำให้เห็นว่าก่อนที่มันจะเกิดเหตุ
ก่อนที่คุณแตงโมจะตกลงไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา

นี่นะคะภาพถ่ายจากกล้องโทรศัพท์มือถือของกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโม
ภาพถ่ายแต่ละภาพจะบอกสถานที่

จะบอกเวลา ซึ่งมันก็จะสำคัญในลักษณะที่ว่าสามารถเรียบเรียงไล่ลำดับไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ด้วย
ค่อยไล่ดูขอภาพแรกตอนสองทุ่มเก้านาทีค่ะ
ภาพตอนสองทุ่มเก้านาทีก็จะเป็นแบบภาพรูปท้องฟ้าลงเรือนี่
ทุ่มยี่สิบหกนาทีเป็นภาพผิวน้ำมืด
ภาพนี้ระบุสถานที่คือปฐุมธานี
ภาพที่สาม สามทุ่มห้าสิบหกนาทีเป็นภาพที่บริเวณสะพานพระรามเจ็ดนะคะ
กระติกบอกว่าจุดเนี้ยถ่ายรูปกันเยอะครับ
ภาพตรงนี้ค่ะก็มีคุณแตงโมอยู่ด้วย
ถามว่าใครถ่ายเพราะว่าในรูปนี้มีคุณกระติกกับคุณแตงโมอยู่คู่กัน
คุณตังโมก็กอดคุณกติกอยู่
แซนเป็นคนถ่ายนะคะ ภาพนี้แซนเป็นคนถ่าย อืม
ทุ่มหกนาทีเป็นรูปกระติก
รูปนี้คุณตังโมเป็นคนถ่ายให้แต่รูปนี้ต้องสังเกตดี
ด้านหลังของคุณกระติก มีแซนนั่งเล่นมือถืออยู่ด้านหลังแล้วหันหน้ามาทางหัวเรือ
นี่ค่ะ ภาพที่ห้า ภาพนี้สำคัญมาก

เป็นภาพของคุณกระติก ภาพนี้คุณแตงโมเป็นคนถ่ายให้
ภาพนี้ใช้โทรศัพท์มือถือของคุณกระติกนะคะ
และนี่คือภาพสุดท้าย เพราะอะไรเพราะหลังจากภาพนี้มันเกิดเหตุสลดขึ้น
คือคุณแตงโมตกเรือ ตกลงไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา คือภาพเนี้ยระบุเวลาคือสี่ทุ่มสิบสามนาที
ซึ่งเพื่อนทุกคนที่อยู่บนเรือบอกว่าเวลาที่คุณแตงโมตกลงไปเนี่ยมันประมาณสี่ทุ่มครึ่งกว่า
หมายความว่าหลังจากภาพนี้ไปสักสิบห้านาทีไม่เกินสิบเจ็ดนาทีคือคุณตังโมตกลงไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวดูแผนผังกันอีกสักทีนึง
เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะเห็นกันไปบ้างแล้วแต่อยากให้เห็นแผนผังก่อนที่คุณแตงโมจะเดินไปที่ท้ายเรือนะคะ ครับ
จากชุดภาพที่เราได้มาคุณแตงโมกับคุณกระติกถ่ายรูปกันอยู่ที่หัวเรือใช่ไหมคะ
ส่วนคุณปอกับคุณเบิร์ตขับเรืออยู่ด้านหน้าคุณจ๊อปนั่งอยู่ด้านหลังเบิร์ตคุณแซนนอนเล่นมือถืออยู่ท้ายเรือ
ศีรษะพิงพนักปลายเท้าหันออกจากท้ายเรือ คาดว่า จะอยู่กันลักษณะแบบนี้
ทีนี้จังหวะที่คุณแตงโมเดินไปที่ท้ายเรือนี่นะคะตามภาพคุณแตงโมเดินไปท้ายเรือตามภาพกราฟิกนะคะ
มีสองคนที่เห็นคือคุณจ๊อปกับคุณแซนอืม
คุณจ๊อปบอกว่าเห็นคุณแตงโมเดินผ่านแต่ตัวเองไม่ได้สนใจเพราะมองวิวไม่ได้มองตาม
แซนนอนเล่นโทรศัพท์มือถือคุณแตงโมเดินไปหาบอกว่า ขอฉี่แป๊บนึง แล้วก็นั่งเลย
แซนอ้างว่าคุณแตงโมเอามือสองข้างจับขาแซนแล้วนั่งเลย
ผ่านไปสิบวินาทีคุณแตงโมเหมือนจะดึงขาแซนเพื่อพยุงตัวเองขึ้น
คุณแซนเลยพูดว่าเดี๋ยวให้กูตั้งหลักนิดนึง คุณแตงโมไม่ได้ตอบและจังหวะนั้นน่ะ
เหมือนเสียหลัก เหมือนคุณแตงโมเสียหลัก จะเกาะกราบเรือแต่เกาะไม่อยู่แล้วพลัดตกลงไปแบบเอียงข้าง
คุณปอเสริมว่าด้วยความที่คุณแตงโมตัวเล็ก เดินผ่านไปเพื่อไปท้ายเรือเพื่อที่จะไปนั่งปัสสาวะค่ะ
คือไม่มีใครมองตัวเล็กเดินผ่านไปเลย กระติกก็บอกว่ากระติกกำลังชิลกับบรรยากาศดื่มด่ำบรรยากาศไม่ได้สนใจว่าคุณแตงโมเดินจากหัวเรือไปท้ายเรือไปทำอะไร
ไม่ได้มีใครมองไม่ได้มีใครมองตามคุณตังโม
คือกระติกเมื่อวานแถลงข่าวก็บอกว่าก็จังหวะตัวเธอก็ดื่มดำกับบรรยากาศอยู่ด้านหน้าเรือ ค่ะ
ก็เลยไม่ได้สนใจที่ตังโมเดินไปท้ายเรือเพื่อจะไปปัสสาวะ

แล้วสุดท้ายก็อันนี้คือคำกล่าวอ้างของเพื่อนที่อยู่บนเรือนะฮะ
ใช่ค่ะเราทำภาพกราฟิกนี้ตามข้อมูลของเพื่อนทุกคนที่อยู่บนเรือแล้วก็ไปให้สัมภาษณ์กับรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
เพราะว่าคุณตังโมต้องให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยเธอไม่สามารถมาบอกอะไรได้อีกแล้วนะครับ
คุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นนะจากเรื่องนี้ค่ะ
ครับ ก็คือประเด็นที่มีการพาดพิงถึงกู้ภัยอะ ว่าทำไมกู้ภัยไปช้าทำไมกู้ภัยอยู่บนบกไม่ได้อยู่ในน้ำ อืม ครับ
คือหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะตอนที่กู้ภัยไปถึงเนี่ยนะคะคือเพื่อนของคุณแตงโมเนี่ยไม่อยู่ ไปรวมตัวกันที่อู่เรือ
ถ้าคุณผู้ชมติดตามไทยรัฐนิวโชว์ตั้งแต่ต้นเราจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่อู่เรือเนาะไปรวมตัวกันที่อู่เรือ
คุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมเนี่ยค่ะมีหลักฐานเป็นแชทไลน์ว่าคุยกับรุ่นพี่สองคนเขาขอไม่บอกชื่อ
อันนี้ก็มีข้อความแชทนะคะเนี่ยค่ะ

พยายามจะบอกว่าไม่ได้ว่าโอ้โหไม่ช่วยเหลืออะไร
คุณตังโมนะพยายามแจ้งเหตุเต็มที่แล้ว
ใช่ค่ะและรุ่นพี่คนนี้ก็ถามกลับไปว่ามีชื่อเรือไหม

ตอนนี้ให้เรือจากกรมเช่าท่าออกไปสี่ลำ
คุณกระติกก็ตอบไปว่าเรือส่วนตัวเลยพี่

คนขับเรือน่าจะได้ยินเดี๋ยวเขาจะประกาศ

คุณกระติกตอบไปว่าขอบคุณมากเลยพี่หนูกลัวกลัวมาก

รุ่นพี่คนนี้ก็ตอบไปว่าบ้านของคนคนหนึ่งอยู่ตรงนั้น

กระติกตอบว่าขอบคุณมากเลยพี่

แต่ที่คุยกันนี่คือห้าทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ ใช่ไง

แต่ตอนที่บอกว่าคุณแตงโมน่าจะตกเรือเนี่ยประมาณสี่ทุ่มครึ่ง

ซึ่งมันคงไม่สิบห้านาทีแล้วล่ะในแง่ความเป็นจริง
เนี่ยเพราะว่าดูจากข้อความไลน์มันก็จะมีเวลาไง

ก็คือถ้าเกิดตั้งแต่ส่งภาพไปให้รุ่นพี่มันคือห้าทุ่มยี่สิบเก้านาที อืม
แต่เอาเป็นว่ารุ่นพี่เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เขาก็คงจะไม่รู้ว่าเออมันเกิดขึ้นแบบไหน
ยังไงเขาบอกแค่ว่าถ้าสักสิบห้านาทีเนี่ยตามที่ได้รับแจ้งมาเนี่ย

ตามที่คุยไลน์กันเนี่ยก็อาจจะยังไม่ไปไหนไกล
หน้านี้สำคัญค่ะที่ทีมข่าวของเราตีกรอบสีแดงเอาไว้
ครับ คือคุณกระติกคุยกับรุ่นพี่คนนี้ว่า
คือมันแอบไปฉี่ แล้วบอกเพื่อนว่าอย่าบอกใคร

แล้วมันก็จะมีอีกหน้าหนึ่ง ที่รุ่นพี่คนนี้ ตอบกลับไปว่า
ถ้าโมเป็นไรไปอย่าเล่าแบบนี้กับคนอื่นนะ
ตรงเนี้ยที่คนก็วิจารณ์กันเยอะว่าเอ๊ะตกลงรุ่นพี่คนนี้ใครแล้วใช่เป็นคนที่บอกว่าอย่าไปเล่ากับคนอื่นทำไมต้องไม่เล่าให้คนอื่นฟัง อืม
หรืออาจจะกลัวอะไร ว่าจะเสื่อมเสียชื่อเสียงหรืออะไรยังไงแต่ มันควรจะบอกความจริงกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ แต่ปอเองเขาก็ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยในลักษณะที่ว่าก็วนเรือช่วยกันหานะคะ
น แต่ตัวเองอะเจ็บตามากเลยตัดสินใจกลับบ้านเพราะเห็นคนมาช่วยหากันเยอะแล้ว
เนี่ยค่ะเขาก็พยายามจะให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าเขาช่วยกันแล้ว เขาพยายามจะช่วยกันหาแต่เห็นคนมากันเยอะแล้วเลยกลับไปรอที่บ้าน อืม ครับ อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆห้าคนเขาพยายามจะสื่อออกมา ผ่านทางรายการพี่หนุ่มกรรชัยที่พี่หนุ่มกรรชัยได้ซักถามนะฮะ แต่ว่า ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณแม่ของคุณโมตอนนั้นก็อยู่ที่ท่าเรือก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกแม่เลย
ท่านผู้ชมครับ มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ทางโลกโซเชียลเองเขาก็สงสัย
แล้วเขาก็อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
เสื้อของหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเรือที่เป็นผู้ชายก็คือจ๊อป
เป็นเพื่อนรุ่นน้องของคุณปอนะฮะ ถ้าตามคำบอกเล่าของคุณปอในรายการด้วยเนี่ย
คือทางฝั่งของกติกเขาก็ชวนเพื่อนผู้หญิง ทางฝั่งของปอเนี่ย
เขาก็เกรงว่าในเรือแต่จะมีแต่ผู้หญิงที่เขาก็ไม่ค่อยสนิทสนม
รู้จักอะไรมากนักหรือเปล่าเขาก็เลยอยากจะชวนเพื่อนผู้ชายของเขาไปด้วย
ก็เลยชวนโรเบิร์ตกับจ๊อปสองคนนะฮะจ๊อปเนี่ยวันที่เกิดเหตุมีคนนี่ฮะ
จับสังเกตตรงเสื้อที่ใส่อยู่เนี่ยมันมีรอยขาด อยู่ที่แขนซ้าย
แถวใกล้ใกล้หัวไหล่ เออมันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรยังไงหรือเปล่า
ทำไมเสื้อถึงขาด วันนี้คุณจ๊อปได้นำเสื้อตัวนั้น
มายืนยันในรายการของพี่หนุ่มกัญชัยด้วยนะครับ บอกว่าไม่มีรอยขาด ค่ะ
และขอยืนยันว่าเป็นตัวเดียวกับที่ใส่ในวันเกิดเหตุจริง
ยังไม่ได้ซักเลยด้วย เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุก็แทบไม่ได้อยู่บ้าน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เนี่ยฮะไปหาภาพวันเกิดเหตุจะเห็นว่าในภาพเนี่ย
คือมันก็ไม่เห็นร่องรอยฉีกขาดบนด้านซ้ายเหมือนกันนะนะ
บางคนก็สังเกตที่แขนเสื้อด้านขวาด้วยซ้ำค่ะแต่มันคือรอยสักนะฮะ
ไม่ใช่รอยผ้าขาดเป็นริ้วนะครับ แล้วมันมีอีกภาพหนึ่งนะ
ข้างขวานี่ทีแรกคนคิดว่าขอภาพเมื่อสักครู่นี้หน่อย
ที่เห็นชัดที่ด้านหลังคุณจ๊อปที่ตัวใหญ่นะ
จะชัดกว่านี้มีอีกภาพหนึ่งนะฮะ คือฝั่งซ้ายเนี่ย มันไม่ขาด
แต่ฝั่งขวาเนี่ยมันมีภาพหนึ่งจะเห็นรอยสักชัดเลย
นี่นี่นะฮะหยุดไว้เลยนะฮะ คือมองไกลบางคนบอกว่าเสื้อขาดเป็นริ้วหรือเปล่า
คุณจ๊อปบอกไม่ใช่นี่มันรอยสัก อ่านี่นะฮะ แล้วมันมีอีกภาพหนึ่งคนบอกว่า ค่ะ
ช่วงที่เกิดเหตุไปแล้วคุณโมตกน้ำไปแล้วเนี่ย
ตอนเอาเรือเข้ามาเทียบท่าเนี่ย ตอนกำลังช่วยหากันเนี่ย
มีผู้ชายคนหนึ่งไปทำอะไรอยู่แถวเรือ นะ ไปทิ้งอะไร
หรือไปทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่าตรงนี้นะฮะผู้ชายคนนั้นก็คือคุณจ๊อปเหมือนกัน
คุณจ๊อปเขาบอกว่าโอ้โหเขาไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
หลักถงหลักฐานอะไรเกี่ยวกับคุณตังโมไม่ใช่ทั้งนั้น
ไม่ได้ทำร้ายอะไรด้วยแต่ช่วงนั้นเนี่ย
มันเป็นช่วงที่จะต้องไปหย่อนเกี่ยวกับเรื่องของทุ่นเรือ
เพื่อกันกระแทกโป๊ะเรือ นี่แบบนี้ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะไปทำลายหลักฐานอะไร ลองดูคลิปตรงนี้นะฮะ
นี่เป็นสิ่งที่ทั้งห้าคนเข้ามาทั้ง
เขามาชี้แจงเป็นข้อไปเลยในรายการของพี่หนุ่มกัญชัยนะ
ตอบคำถามของสังคมคือเราก็ไม่เข้าใครออกใครทั้งนั้นนะฮะ
อันนี้เราก็ตามที่เขาได้พูดออกมาจะเท็จจริงอย่างไร
มันก็เนี่ยดูจากภาพหรือว่าสิ่งต่างตำรวจก็ต้องไปขยายผลกันต่อนะครับ

ที่สังคมเขาติดใจสงสัยก็คือเรื่องชุดบอดี้สูตรของคุณแตงโม
ที่คุณกติกบอกว่าแตงโมเขาบอกปวดปัสสาวะนะ
ก็เลยเดินไปท้ายเรือแซนบอกว่าอยู่ดีก็มาจับขาแซน
แล้วก็นั่งหย่อนลงไปเลยเนี่ยแล้วด้วยบอดี้สูตรเนี่ยนี่นะฮะ
คือมันจะยากง่ายขนาดไหนอย่างไรเนี่ย
คือ คุณแซนเนี่ยวันนี้ก็บอกในรายการของพี่หนุ่มกัญชัยนะครับ
เธอบอกว่า มันเป็น ช่วงเดียวที่เธอเห็นก่อนที่แตงโมเนี่ย
จะพลัดตกลงไปนะครับยืนยันว่าแตงโมมาจับขาเธอสองข้าง
ตอนนั้นเธอกำลังนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ท้ายเรือ
แตงโมเนี่ยบอกว่าขอฉี่แป๊บนึงแล้วก็นั่งลงไปเลย
ซึ่งตอนนั้นแซนบอกกับพี่หนุ่มกัญชัยบอกว่าเธอก็ไม่ได้สนใจอะไร
เพราะเพื่อนกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่
รู้ตัวอีกทีก็คือตอนที่แตงโมเนี่ยพยุงตัวเธอเพื่อจะลุกขึ้น
จนเธอเนี่ยต้องบอกกับแตงโมว่าเดี๋ยวขอตั้งหลักหน่อย
ไม่งั้นถ้าเกิดเธอไม่ได้ตั้งหลักเธอจะตกลงไปด้วย
จากนั้นเนี่ยจังหวะที่กำลังจะขอตั้งหลักหน่อย
แล้วแตงโมกำลังพยุงตัวจะลุกขึ้นเนี่ย
อยู่ดีแตงโมก็ ตกน้ำลงไปต่อหน้าเธอโดยที่เธอเนี่ยคว้าไม่ทัน
ซึ่งแซนบอกว่าขอยืนยันว่าแตงโมเนี่ยมาปัสสาวะจริงนะ
ส่วนไอ้คำถามที่ว่าด้วยชุดบอดี้สูตรของคุณตังโมที่ใส่อยู่เนี่ย
มันจะปัสสาวะได้หรือจะยากง่ายยังไง
แซนบอกว่ามันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคล
บางคนก็ทำได้บางคนก็ทำไม่ได้
เหมือนก็จะบอกว่าก็บางคนก็อาจจะทำได้ก็ได้ถ้าคุณมองว่าทำไม่ได้
เมื่อวานตอนที่แถลงข่าวกับนักข่าวที่สพเมืองนนทบุรีอะ ค่ะ

ท่านผู้ชมครับอีกคำถามหนึ่งที่สังคมตั้งคำถามหนัก
ก็คือทำไมขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังค้นหาคุณตังโม
ไม่เจอทั้งห้าคนในที่เกิดเหตุ

ไม่รอให้หาจนเจอหรือว่าหาจนถึงที่สุด
วันนี้ในรายการของพี่หนุ่มกัญชัยนะครับ ทุกคนก็ให้คำตอบ
ไม่ต่างจากที่เคยให้ข้อมูลไปก่อนหน้านี้ บอกว่าทุกคนก็ช่วยกันพยายามค้นหาแล้ว
หาตั้งแต่ตอนหายไปตอนสี่ทุ่มกว่าถึงตีสอง แล้วก็มีภาพในกล้องวงจรปิด
ที่อู่เก็บเรืออู่จอดเรือที่คุณปอเขาไปฝากเรือไว้เนี่ยในคืนวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ซึ่งมันต่อเนื่องกับ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะฮะมันจะเข้าสู่ ยี่สิบห้า
ตั้งแต่ตีหนึ่งกว่าตามเวลาในกล้องวงจรปิด
จะเห็นว่าบุคคลต่างนะ มากันอยู่ที่อู่จอดเรือตรงนี้
ซึ่งกระติกเพื่อนรักของแตงโมแล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม
คือ บอกว่าขณะนั้นเนี่ยก็มีรุ่นพี่ก็คือโบทีเคมาที่โกดังด้วย
แล้วมาอยู่ที่นี่กันเนี่ย ทุกคนก็มาอธิษฐานด้วยเพื่อให้เจอแตงโม
สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจกลับไปรอแตงโมที่บ้าน
แล้วก็บอกว่าลึกแล้วก็ไม่กล้าสู้หน้าสู้หน้าคุณแม่แตงโม
เพราะว่าพาลูกสาวเขาไปเสียชีวิตแต่ตอนที่ตัดสินใจกลับบ้านเนี่ย
เพราะคิดว่าแตงโมอาจจะกลับไปที่บ้านแล้วก็ได้
เนื่องจากข้าวของกระเป๋าโทรศัพท์มือถือทุกอย่างอยู่ที่กระติก
นี่นะฮะคือก็ตอบคล้ายกับเมื่อวานที่ให้สัมภาษณ์
แล้วก็แถลงข่าวกับสื่อมวลชนที่สพเมืองนนทบุรีนะฮะ เราไม่ได้คิดเรื่องการเข้ามาให้ปากคำเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้อง
ที่ไหน นึกออกไหมคือใจเรามันเพื่อนอะเพื่อนเกิดเพื่อนจะกลับบ้านด้วยอะไรเงี้ยมาที่บ้านเพื่อนเฮ้ยโทรศัพท์มันไม่อยู่อะ หรือมันไป ติดเรือใครไปแล้วไปส่งขึ้นบกมันมาตั้งหลักอยู่ที่บ้านหรือเปล่าอะคือเราไม่รู้เลยในหัวเรามันก็ความหวังไปเรื่อยๆอะค่ะ อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วส่วนเรื่องอีกวันหนึ่ง
ตั้งใจจะมาพอตั้งใจจะมาปุ๊บประเด็นมัน
ท่านผู้ชมครับเราก็เลยรวบรวมคำพูดของกติก
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมนะครับที่ตอบคำถามสื่อมวลชนเมื่อวานนี้นะฮะ
มันก็มีอยู่หลายข้อนะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นทำไมโมตกเรือแล้วไม่บอกแม่ กระติกบอกว่า
แม่ไม่ใช่นักประดาน้ำไม่รู้ตอนนั้นจะโทรบอกทำไมวันนี้เธอ
ก็ยอมรับว่าเธอก็เสียใจที่สื่อความหมายและทำให้แม่เนี่ย
เสียใจประมาณอย่างนั้น ถ้าเพื่อนเราเสียชีวิตพี่ต้องเข้าใจ
นะ ว่าเงินเราก็หายไปเหมือนกันเธอบอกเธอก็ยอมรับในรายการ
หนุ่มกัญชัยว่าเธอเองก็สื่อความหมายไม่ดีตรงนี้เหมือนกัน
คิดว่าเพื่อนจะติดเรือชาวบ้านกลับมาเอง เธอบอกว่าตอนนั้นเธอ
คิดว่าบางทีโมอาจจะมีคนมาช่วยก็ได้ก็เลยกลับมารอที่บ้าน
ดีกว่าเดี๋ยวโมกลับมาจะไม่เจอใครที่เธออธิบายเพิ่มเติมวัน
นี้นะครับ แล้วก็บอกว่าอยากมีเวลาร้องไห้ให้โมนะแต่ไม่มี
เวลาตรงนี้เลยต้องมานั่งเตรียมตัวตอบคำถามอะไรประมาณอย่าง
นั้น พี่หนุ่มกัญชัยนี่ถึงขั้น สอนในรายการเลยนะฮะ บอกเออ ไม่ควร ค่ะ
จะใช้คำพูดลักษณะแบบนี้ มีอะไรควรจะบอกให้เป็นธรรมชาติ
แสดงความรู้สึกแสดงความจริงใจจะดีกว่า บางทีเดี๋ยวร้อง
เดี๋ยวไม่ร้องก็เลยไม่รู้ว่าตรงไหนจริงไม่จริงอย่างไรซึ่ง
คุณกติกเองก็ได้ยกมือไหว้ขอโทษผ่านไปยังคุณแม่คุณแตง
โมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับส่วนแซนเองเนี่ยถึงนะที่ก่อนหน้า
นี้มีคลิปโวยวายเจ้าหน้าที่นะฮะในคืนวันเกิดเหตุที่คุณตัง
โมเพิ่งหายไปเนี่ยฮะ แล้วเจออยู่คนเดียวตรงนี้นะครับเธอบอกต้องขอโทษ
จริงที่พูดจาไม่เหมาะสม ตอนนั้นเธอเหมือนกับโมโหว่า
ทำไมกู้ภัยมาช้าไม่มาสักที เห็นเจ้าหน้าที่คิดว่าเป็นชาวบ้าน
แต่นี่ชุดตำรวจสายตรวจเลยนะ เธอบอกว่าก็เธอไม่เห็น ค่ะ
อุปกรณ์ต่างหรือว่าเรืออะไรที่จะมาช่วยเหลือ
ก็เรียกเจ้าหน้าที่คิดว่าต้องมาทางน้ำเพราะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องช่วยเหลือทางน้ำ

ประเด็นที่ว่าเพื่อนไม่สนไม่แคร์ชีวิตของแตงโมเลยเหรอ
ไม่อยู่หาจนแบบสุด
คุณจ๊อปชี้แจงว่าแม้เขาจะไม่รู้จักกับแตงโมมาก่อน
แต่วันถัดมายี่สิบห้ากุมภาพันธ์หลังเกิดเหตุซึ่งยังหาแตงโมไม่เจอ
เขากับโรเบิร์ตก็เอาเรือออกค้นหาร่วมกับเจ้าหน้าที่นะ

ก็ได้กล่าวไปยังขอโทษกล่าวขอโทษไปยังคุณแม่ของคุณตังโม

แล้วบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะไปบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับแตงโม
ส่วนเรื่องที่ภรรยาก็คือเบนส์พริกไทยที่เป็นนักร้องดังภรรยาของคุณปอนะครับ
ออกมาโพสต์ก่อนหน้านี้ว่าจะฟ้องทุกคนที่วิพากษ์วิจารณ์สามี
บอกว่าตอนนั้นภรรยาก็เป็นห่วงเนื่องจากกระแสโจมตีพาดพิงเนี่ย
มันมาถึงครอบครัวมาถึงลูกซึ่งไม่เกี่ยวข้องด้วย
และตอนนี้ให้ภรรยาเนี่ยลบโพสต์ไปแล้วเพราะเข้าใจดีว่าทุกคนเนี่ย
ตอนนั้นคงช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนที่เราไปรอสี่คนนี้ที่มาออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา ได้เจอเบนส์ภรรยาของปอพอดีนะฮะ ค่ะ
ตอนกำลังจะเดินทางกลับนะครับ ตอนกลับนี่เขากลับรถคนละคัน
เราก็พยายามสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเห็นสามีบอกจะบวชให้คุณแตงโม
จะดูแลคุณแม่แบบนู้นแบบนั้น
หรือว่าเรื่องประเด็นที่ถูกโซเชียลโจมตีมาอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยวลองฟังดูหน่อยนะฮะ
แต่อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนอยู่แล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
ที่จะให้ข้อมูลหรือไม่ให้มากน้อยแบบไหนอย่างไรนะครับ
ทีนี้ค่ะหลังจากเกิดเรื่องอะค่ะถ้าจากข้อมูลของเพื่อน

หลังจากเกิดเรื่องเพื่อนอยู่ที่ไหนทำอะไรกันบ้าง
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะครับ

จะคือเวลาประมาณตีหนึ่งสิบนาที
หมายความว่าหลังจากเกิดเหตุ

เพื่อนไปรวมตัวกันตรงนี้ค่ะ
คุณปอคุณโรเบิร์ตคุณจ๊อปคุณแซนคุณกระติก
คือกลับไปที่อู่เรือ
แล้วก็มีการโทรศัพท์ตามคุณโบไทรอัมคิงดอม

นี่นะคะคุณโบใส่เสื้อสีเหลือง

แล้วก็กลับเข้าไปด้านในอู่เรือ
มีการส่งข่าวให้คุณบีมสรรยู

เพื่อให้นำเจสสกีมาช่วยออกตามหา
ภาพจากกล้องวงจรปิดเวลาตีหนึ่งสิบเจ็ดนาที
จะเห็นคุณแซนคุณโรเบิร์ตคุณจ๊อปคุณปอ
เดินคุยโทรศัพท์กันภาพนี้นะคะ

แล้วเดี๋ยวจะมายืนคุยกันอยู่ด้านหน้าแบบนี้

อันนี้คือตีหนึ่งสิบเก้านาทีตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะคะ

ตีหนึ่งยี่สิบนาทีเดี๋ยวจะเห็นรถสีขาวขับเข้ามาค่ะ

คุณฮิปโปเพื่อนสนิทของคุณแตงโมและกลุ่มเพื่อน
ลงมาจากรถ แล้วหลังจากนั้นทั้งหมด

ตีหนึ่งยี่สิบสามนาทีจะมีรถโตโยต้าเอาผาดสีขาวขับเข้ามา

แต่จะมีผู้ชายคนนึงเดินเข้าไปในอู่เรือ

นี่เดินเข้าไปละ
ตีหนึ่งยี่สิบเก้านาทีจะเห็นคุณฮิปโปและเพื่อน

แล้วก็ไปยืนคุยกันที่หน้าประตูอู่เรือตรงนี้
มีผู้ชายเป็นคนขับถอยรถแล้วขับออกไป

ตีหนึ่งสามสิบสามนาทีจะเห็นคุณโรเบิร์ตเดินออกมา

ตีหนึ่งสามสิบสี่นาที
คุณกระติกคุณแซนและผู้ชายอีกคนนึง
เดินออกมาจากอู่เรือเพื่อขึ้นรถกลับ
แต่คุณกระติกไม่ได้กลับไปพร้อมกับคุณแซน
แต่เดินมาคุยกับคุณโบไทรอัมคิงดอม

คุณกระติกกับคุณโบไทรอัมคิงด้อม

ในอู่เรืออีกรอบหนึ่งค่ะ
ทีนี้ค่ะตีสองห้าสิบสามนาที
คุณกระติกกับเพื่อนผู้ชายและผู้หญิงสองคน

คุณกระติกขับรถของคุณแตงโมออกไปจากอู่เรือ
มาดูเวลาตรงนี้นิดหนึ่งตรงนี้สำคัญ
ตีสองห้าสิบห้านาทีค่ะ
คุณกระติกขับรถของคุณแตงโมออกไปจากอู่เรือ
ตีสองห้าสิบห้านาที
ช่วงเวลาที่กล้องวงจรปิดของอู่เรือบันทึกภาพเอาไว้
ต้องถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
ที่คุณกระติกแถลงข่าวไปเมื่อวาน
ว่าเนี่ยอยู่ตามหาคุณแตงโมที่อู่เรือจนเกือบตีสี่

เผื่อมีคนช่วยแล้วคุณตังโมกลับบ้านแล้วไม่เจอใครเลยกลับไปรอที่บ้าน
แต่ตามเวลาในกล้องวงจรปิดตรงนี้

คุณกระติกก็ขับรถของคุณแตงโมออกไปแล้วนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราได้คุยกับคุณฮิปโป ค่ะ
เป็นเพื่อนของแตงโมนิดานะฮะ

คือพอเห็นภาพในกล้องวงจรปิดซึ่งมีตัวเธออยู่ด้วยที่อู่เรือ
ที่กลุ่มเพื่อนห้าคนที่ลงเรือกับคุณตังโมเนี่ยเขาไปรวมตัวที่นั่นในคืนวันเกิดเหตุ
คุณฮิปโปบอกว่าอย่างนี้ ที่ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย คืนวันนั้น ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
คุณฮิปโปนะฮะ คุณฮิปโปบอกว่าเธอทราบเรื่องแตงโมตกน้ำจากแอนนาที่เป็นเพื่อนสนิทของแตงโมตอนห้าทุ่มสี่สิบ
ตอนนั้นเธอรีบขับรถออกจากบ้านมาทันที ระหว่างทางก็พยายามโทรศัพท์หากระติก
ที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของแตงโม แต่กระติกไม่รับสาย เธอก็ติดตามทางไลฟ์ต่าง
แล้วพบว่าเขามีการค้นหาแตงโมกันอยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งที่นนทบุรี
เธอก็ขับรถมุ่งไปที่นั่นเลย ไปถึงเนี่ยไปเจอนุชก่อน
นุษย์นี่เป็นช่างแต่งหน้าของแตงโม แล้วก็เจอเบิร์ตแฟนนุ่มของแตงโมด้วยที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นกระติกได้ส่งข้อความเข้ามาแจ้งในกลุ่มไลน์
เหมือนกับเขามีกรุ๊ปเพื่อนของคุณแตงโมกัน
กระติกแจ้งข้อความเข้ามาบอกอยู่ที่อู่จอดเรือ
เธอก็ไปเลยนะคือกติกเนี่ยบอกให้ฮิปโปกับเพื่อนเนี่ยมาหา
ฮิปโปกับนุษย์ก็เลยนั่งรถไปหาที่อู่จอดเรือตรงนั้น
แต่เบิร์ตแฟนนุ่มของแตงโมไม่ขอไป
บอกว่าจะขี่จักรยานยนต์ไปที่ท่าเรือสะพานพระราม๕
เพราะในคืนวันนั้นเนี่ยถ้าท่านยังจำได้เนี่ย
ระหว่างหาคุณแตงโมเนี่ยมีคนแจ้งข่าวประมาณว่าเจอผู้หญิงขึ้นมาจากน้ำแถวสะพานพระรามห้า
คุณเบิร์ตก็เลยมุ่งไปที่นั่น
ส่วนฮิปโปเนี่ยเขามาที่อู่จอดเรือตามภาพในกล้องวงจรปิด
โป้บอกว่าพอมาถึงอู่จอดเรือตรงนี้ได้เจอแซนเจอปอเจอโรเบิร์ตเจอจ๊อป

ทั้งสี่คนเนี่ยตอนเห็นคุณฮิปโปก็ถามกลับว่าคุณฮิปโปคือใคร
คุณฮิปโปก็ตอบกลับไปว่า เธอก็คือหนึ่งในผู้จัดการของแตงโม
จนกระทั่งกระติกเนี่ยเดินออกมา
แล้วกระติกก็บอกกับฮิปโปว่าแตงโมตกน้ำเพราะไปนั่งปัสสาวะ
พร้อมกับบอกฮิปโปว่าให้กลับไปรอที่บ้าน
แต่นี่ฮะอิปโปบอกเธอไม่ยอมเธอตัดสินใจไปหาเบิร์ตแฟนของแตงโมที่สะพานพระรามห้า
ออกจากอู่จอดเรือตรงเนี้ยประมาณตีหนึ่งสี่สิบ
พอไปถึงตรงสะพานพระรามห้าก็ไปเจอแอนนา
แล้วระหว่างที่อยู่ที่สะพานพระรามห้าติดตามทางไลฟ์เนี่ย
ก็เห็นว่าแม่ของแตงโมเนี่ยมาที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเนี่ยให้นุษย์เนี่ยไปรับแม่ของคุณตังโม
ตอนนี้แม่อยู่ไหนหนูก็จะไปหา
ค่ะที่คุยเดินไปปุ๊บสวนกับพี่เปิ้ลนาคอนกับพี่จูนเดินมากำลังช่วยช่วยเหลือเราช่วยเหลือพอดี
แล้วบอกเขาถามว่าเราเจอร่างหรือยังบอกว่ายังไม่เจอ
ก็ตามภาพเลยช่วงประมาณตีหนึ่งกว่าตีหนึ่งครึ่งโดยประมาณเนี้ยอยู่ช่วงประมาณเนี้ย
เราลงรถปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราเราเห็นแก๊งเพื่อนเขาเราถามว่าพี่กติกอยู่ไหนคะ
แล้วเขาก็เลยถามเราว่าเราเป็นใคร

หนูเลยถามพี่กติอยู่ไหนคะเขาบอกว่าอยู่ข้างใน

พอเราวิ่งไปเจอพี่กติกก็ถามพี่กติกเกิดอะไรขึ้นทำไมโมถึงตกน้ำ
พี่กติกเขาก็ให้คำตอบแบบที่เราได้ยินก็คือโมปวดเยี่ยวเลยไปเยี่ยวท้ายเรือแล้วพลัดตกลงไป
แล้วเราก็เลยถามว่าพี่ติกมันไปตกไอ้ท่าไหนมันตกท่าไหน
ฉันไม่เห็นเพราะฉันนั่งอยู่นั่นฉันไม่เห็นฉันไม่รู้
ในเมื่อเขาตอบอย่างนี้มันไม่รู้ก็คือจบ

ใช่ค่ะแต่ตำรวจบอกว่าก็จะเชิญไปคุยเหมือนกันนะคะ
เชิญคุณโบทีเคและคุณฮิปโปไปคุยเพราะว่ามีภาพปรากฏในกล้องวงจรปิดที่อู่เรือ
ก็คือไปถามข้อมูลเพิ่มเติมนั่นแหละ
ทีนี้คุณฮิปโปให้ข้อมูลอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญมากคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
หลายคนสงสัยว่าใครโทรคุยกับคุณแม่ของคุณตังโม
แล้วเหมือนพูดในลักษณะที่ว่าปิดข่าวหรืออะไรแบบนี้
คุณฮิปโปบอกว่าบุคคลในสายปริศนาที่โทรคุยกับคุณแม่ของคุณตังโม

ให้ออกมาจากวงสัมภาษณ์สื่อคือเธอเองค่ะ
คุณฮิปโปบอกว่าคือคุณฮิปโปเอง
เพราะเธอกลัวว่าแม่จะให้ข้อมูลไม่ตรงตามความเป็นจริง
แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาให้แม่ปิดข่าวนะ
แต่อยากให้แม่ไปรับทราบข้อมูลก่อน ว่าไปคุยกับกระติกเอาไว้แล้วมันได้เรื่องยังไงบ้าง
อยากให้แม่ฟังข้อมูลก่อนก่อนที่จะให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ก็เหมือนรู้รู้ใส่ข่าวมาว่าโป๊ะนี้จะเป็นโป๊ะเดียวที่ก่อนหกโมงเช้าจะนำร่างน้องขึ้น
ดังนั้นเราก็เลยไปที่โป๊ะพระรามห้า
ทุกคนก็ไปกองอยู่ตรงนั้นจนเห็นว่าแม่เดินทางมาถึง
เราก็เลยบอกว่าโอเคแม่แม่มาทำยังไงดี
เราจะต้องบอกแม่ก่อนนะข้อมูลที่เรารู้จากพี่กติกว่ามันเป็นยังไง
เพราะเราไม่อยากให้แม่สัมภาษณ์ผิดถูก
ก็เลยเป็นประเด็นที่นุษย์ไปหาแม่
แล้วบอกแม่จำหนูได้ไหมมากับหนูก่อนเดี๋ยวมีใครคนหนึ่งจะพาไปพบ

โปก็โทรบอกว่าแม่ขาอย่าเพิ่งให้สัมภาษณ์อะไร

ปิดข่าวทำไมไม่ต้องปิด
หนูว่าแม่ไม่ได้ปิดข่าวแต่แม่ต้องมาฟังแฟคจากหนูก่อน
ที่หนูไปรู้มาเพราะหนูถึงก่อน
แม่ต้องมาฟังรู้และแม่ถึงจะค่อยมาวิเคราะห์พิจารณา

ก็มันสุดแล้วแต่แม่และอยากให้แม่มาที่โป๊ะนี้
แต่มาเงียบไม่ต้องมีนักข่าวเพราะโป๊ะมันแค่
ตกลงเป็นคุณฮิปโปนะคะที่คุยกับคุณแม่ของคุณแตงโม
ส่วนเรื่องที่คุณแอนนามีการเคลียร์ใจกับคุณกระติก
แล้วออกมาโพสต์ว่าไม่ติดใจในตัวกระติกแล้ว
ขอชี้แจงเอาไว้ว่าแค่ได้เจอค่ะ
ส่วนประเด็นต่างที่เกี่ยวกับสาเหตุที่คุณตังโมตกเรือ
ยอมรับว่ามันยังไม่ได้เคลียร์ใจนะคะ

ข้อมูลที่กระติกเล่าให้เธอกับแอนนาฟัง
เป็นข้อมูลเดียวกันกับที่กระติกได้ออกมาแถลงเมื่อวาน ครับ
แต่จะเชื่อหรือเปล่าขอไม่พูดนะว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ
แต่ยอมรับว่าหลังจากได้ฟังคำชี้แจงของกระติก
ก็รู้สึกเหมือนเหมือนกับที่ประชาชนทุกคนที่ติดตามข่าวรู้สึก

อย่าเรียกว่าปรับความเข้าใจที่เราบอกว่าเคลียร์แล้วคือเคลียร์ที่ได้คุย
แต่ความรู้สึกเราไม่ขอพูดถึงนะว่าเคลียร์หรือไม่เคลียร์
พอพี่แอนนาก็ยกมือพูดกับกติกว่า
ตีเราขอร้องนะสิ่งที่เธอพูดกับเราในวันนี้
ในวันแถลงข่าวขอให้เธอพูดเหมือนที่เธอพูดกับเรา
ก็ตามนั้นเลยค่ะ จะถามว่ารู้สึกยังไง
เราขอไม่พูดแล้วกันเราขอไม่พูดนะว่าเรารู้สึกไงแต่เราเชื่อว่าทุกคนที่ได้ฟัง
ความรู้สึกคงไม่ต่างกัน เชื่อว่าพูดหมดไหม

แต่มันเป็นมูลของเขาเนาะมันอาจจะจริงเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้
มันอาจจะไม่จริงเลยก็ได้เพราะพี่กติกเขาพูดว่า
ฉันไม่รู้ว่าเธอจะเชื่อฉันหรือไม่เชื่อฉันเพราะมีคนเชื่อฉันอะ
ก็สุดแล้วแต่มันก็อยู่ในใจอะทุกคน
ทุกคนเคยคิ้วขมวดไหมอะคะ คือตามนี้เลยอะฮิปโปคงบอกความรู้สึกแค่นี้เลยอะ
ได้แชร์ภาพที่แคปมาจากห้องไลน์ภาพนี้นะคะ ครับ
โค้งสุดท้ายของแตงโมเป็นกลุ่มไลน์อะค่ะ
เป็นกลุ่มไลน์ที่เขาบอกว่าจะช่วยกันหางานให้คุณแตงโม
ในกลุ่มก็จะมีหลายคน มีคุณแอนนา มีคุณกระติก มีคุณแฮปโป ครับ
แล้วก็มีคุณตังโมอยู่ด้วยแล้วก็มีคุณพุดเดิ้ลด้วย
คุณผู้ชมคะ คุณกระติกลบตัวเองออกจากกลุ่มนี้ ออกจาก กลุ่มไปอืม
แล้วก็มีคนที่พิมพ์ข้อความว่าพี่กติกทำไมใจดำ
ก็คือคุณพุดเดิ้ลเองนั่นแหละ ทีนี้ทำไมล่ะ
แล้วทำไมคุณกระติกต้องออกจากกลุ่มนี้ไปด้วย ครับ
คุณฮิปโปชี้แจงประเด็นนี้ว่าที่กระติกลบตัวเองออกไป
หรือว่าออกจากกลุ่มไปเนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าเครียดและกดดัน
เพราะทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนี้คือเป็นเพื่อนคุณแตงโมไง
เป็นผู้จัดการคุณแตงโมก็ต่อว่าเหน็บแนมแล้วก็ถาม
ถามคุณกติกตลอดคุณกติกเลยคงกดดัน
ออกจากกลุ่มไปเลย ออกจากกลุ่มไปหกโมงเย็นเมื่อวานค่ะอืม
เราก็ไม่รู้ว่าคุณพุดเดิ้ลไหนนะ บางทีชื่อเขาก็จะซ้ำๆกันเยอะ ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะแต่นี่เป็นชื่อของคนในกลุ่มเขาอะนะคะ
อย่างวันนั้นบอกชวนแขคนก็ยังไปเข้าใจผิดว่าเป็นคุณรัศมีแขซึ่งไม่ใช่นะฮะ
รัศมีแคร์ต้องออกมาบอกว่าคุณชวนเราตอนไหนเนี่ยแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่
กระติกบอกไม่ใช่คือเพื่อนชื่อแขอีกคนนึง
ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าพุดเดิ้ลไหนเหมือนกันก็เป็นเพื่อนในกลุ่มของเขานะครับ